อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากจะให้ติดตามกันหน่อยก็คือเรื่องของขโมยขโจรนะครับ
มีโจรอยู่คนหนึ่งโอ้โหพยายามเป็นเลิศจริงแต่พยายามในทางที่ผิด
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขโมยทีวีแถมขโมยกระสอบข้าว

นี่ดูดูโอ้โหเห็นคนนี้ไหมขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเรียกว่าเป็นโจรที่มีความพยายามจริง
ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้คุณดูให้ดีนะว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในมือของเขา

มือหนึ่งหิ้วทีวีอีกมือหนึ่งก็ประคอง กระสอบข้าว กระสอบ
ประคองแฮนด์พวงมาลัยด้วย เออใช่ดู
หนึ่งสองหกหมู่ที่สามบ้านชาติใหญ่
ในขณะที่กำลังขับขี่ไปเนี่ยนะครับ
โอ้โหเห็นแล้วเนี่ยมันก็ทุลักทุเลนะ
คือไปขโมยของในช่วงจังหวะที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
แล้วได้โทรทัศน์เนี่ยเครื่องใหญ่จริง

ข้าวสารอีกสองกระสอบอย่างที่ผมบอกไปขโมยข้าวสารไปด้วยโอ้ยอะไรมัน
จะขนาดนั้นเห็นแบบนี้แล้วทำไปได้ยังไงครับคุณไม่สงสารคนที่เขาโดนขโมยเหรอหลังจากเกิดเหตุนะครับคุณชวีวันตุ
ลาเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นผู้เสียหายนี่แหละ

สามารถแจ้งเบาะแสเข้ามาได้

จะสามารถตามจับคนร้ายได้ในไม่ช้า

แล้วก็เห็นทิศทางการ หลบหนีข่ องคนร้ายนะครับ ใช
ส่วนใครที่อยู่แถวนั้นช่วยกันสังเกตสังการนะครับ

ก็น่าเห็นใจเจ้าของบ้านจริง
ที่พอไม่อยู่บ้านแล้วก็โดนขโมยขึ้นบ้าน
ขโมยทีวีไปขโมยข้าวสารไปอีก

เห็นแบบนี้แล้วก็วอนทางเจ้าหน้าที่แล้วกัน
ไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะครับ
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะจับตัวคนร้ายมานะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละเห็นแบบชัดเจนเลย
รูปภัณฑ์สันธารแล้วก็เบาะแสอะไรต่างนะคะ